เอาละค่ะกลับมาช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
ว่าเขามีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างในช่วงคริสต์มาสปีนี้ค่ะ
ทั้งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
แล้วก็โรงพยาบาลซีริโรจังหวัดภูเก็ตอันนี้น่าสนใจ
เพราะว่าเขานำทารกมาสวมใส่ชุดจันตะครอสนะคะ
เพื่อให้เป็นการประชาชนนั้นได้มาชมกันด้วยค่ะ
ไปเริ่มกันที่แต่ละพื้นที่กันก่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะน่ารักเชียวคุณสืบสกุล
ใช่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่เป็นภาพในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเบียดภาพอื่นได้กลายเป็นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐด้วย

น่ารักเลยนะคะนี่แหละค่ะที่บริเวณส่วนแสดงเพนกวิน
สัตว์เปิดเขาเขียวตะบนบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ได้มีการจัดกิจกรรมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส
ด้วยการจัดเพนกวินมาแต่งตัวเป็นซันตาคลอสจำนวนสองตัว
นี่เป็นชุดเขาใช่ไหมไม่ใช่เพนนะ

นี่แหละสองตัวนี้ก็เดินนำหน้าขบวนพาเรทนกเพนกวินอีกประมาณ ยี่สิบสาม ตัว
เดินไปตามเส้นทางจากด้านในส่วนแสดงออกไปยังสระน้ำบริเวณด้านหน้า

ก็สร้างความสนุกแล้วก็ตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชน
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่เข้ารับชมสร้างความรอยยิ้มต่างนะคะ
โดยทางสวนสัตว์ก็จะมีการจัดพาเรทนกเพนกวินต้อนรับนักท่องเที่ยว
ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเรื่อยไปจนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ของปีนี้ด้วย
โอ้โหแล้วเข้าไปใกล้ได้ขนาดนี้เมื่อกี้คุณอุ้มได้ด้วย
อุ้มได้อุ้มได้อุ้มได้เดี๋ยวกลับบ้านจะแวะไปดู

ใช่ค่ะไปอีกหนึ่งจังหวัดเขาก็มีการจัดเทศกาล

ที่ไหนเนี่ย ไม่เสียงแปร่นมาแบบเมื่อกี้
ช้างไง นี่ไง น่ารัก
นี่คือส่วนที่วังช้างอายุทยาแหล่พเนียด
เดินมอบขนมของเล่นจำนวนประมาณ สองพันห้าร้อย ชิ้น
ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา

น้อยหน้าซะที่ไหน ช้างก็ไม่น้อยหน้าเพนกวินนะคุณ ครั้งนี้นะเด็กๆแย่ง กันใหญ่เลย
ก็มีคณะครูอาจารย์ต่างชาติร่วมกิจกรรม
แล้วก็แจกของขวัญพร้อมกับเหล่าเด็กซันต้าน้อย
แล้วก็ช้างซันต้าอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ครับเด็กก็มีความสุขนะครับ ได้ของขวัญกันไปด้วย
ไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ลงไปที่จังหวัดภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ
ที่บริเวณโบสถคริสต์ถนนห้วยยอดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีความสวยงามอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
มีการประดับไฟอย่างสวยงาม
ส่วนที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครตรังนะคะ
ก็มีการประดับประดาษไฟอย่างสวยงามเช่นเดียวกัน

ก็มีประชาชนไปร่วมถ่ายรูปกันพาบุตรหลานไปเที่ยวชม
อย่างเพลิดเพลินตาแล้วก็เพลิดเพลินใจด้วยนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการปล่อยแถวดูแลความเรียบร้อยด้วย

ไม่ได้หยุดนะฮะตำรวจทหารเนี่ยนะครับ
ค่ะ ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตนี่คุณ
อันนี้ดิฉันชอบมากอยากนำเสนอ
โทษนะฮะ เกิดมาเป็นซานตาคลอสเลยเหรอ

ภาพนี้แชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะนะ
อันนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลซีริโรธจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เขาก็มีการนำทารกแรกเกิด

เพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสประจำปี

เพราะทำให้เด็กน่ารักน่าเอ็นดูน่าเกลียดน่าชัง

แต่เขาก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดแล้วนะ

ไปอีกหนึ่งจังหวัดใกล้กับจังหวัดภูเก็ต
นั่นก็คือจังหวัดพังงานะคะเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยว
ชาวต่างชาติเขานิยมไปเที่ยวนั่นก็คือที่เขาหลัก
ตอนนี้บรรยากาศเทศกาลฉลองคริสต์มาส
ตามร้านอาหารโรงแรมต่างในพื้นที่เขาหลัก
ตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาเนี่ย
ก็มีการตกแต่งไฟอย่างสวยงาม
พร้อมทั้งได้มีการจัดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติเนี่ย
เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสกันเป็นจำนวนมาก
โดยได้มีการจัดให้มีกิจกรรมทางดนตรี
เล่นเกมแล้วก็นั่งชิมอาหารทะเลแบบอร่อยกันด้วย

นี่ นี่ขนาดแค่ที่เมืองไทยนะฮะ ครับ